อาจารย์เฉลิมชัยโคศิพิพัฒน์นะครับ
ก็พูดถึงเรื่องของโปเกมอนโกด้วย
บอกว่าใครจะเล่นก็ขอเตือนสติกันหน่อยระมัดระวังกันหน่อย
แต่แต่ที่วัดร่องขุน
ไปดูว่าฝาผนังวัดมีตัวโปเกมอนหรือเปล่า

ก็เห็นมันสนุกสนานกันดีนะครับ
ดังนั้นความสนุกสนานนะครับ
พี่น้องนะครับ ลูกหลานทุกคนนะครับ เด็ก

สนุกอย่างมีสตินะครับ
ดูซ้ายดูขวามั่งระวังรถลา นะครับ
ระวังรถลาระวังโจร นะครับ

เข้าบ้านชาวบ้านเขาต้องระวังนะ
ระวังนะอย่าเพลินไปเลย
เข้าบ้านชาวบ้านเขาเดี๋ยวเขายิงเอา

แต่ต้องมีสติต้องระมัดระวังนะครับ
ตอนนี้มันฮอตมาก นะครับ
คนต่างชาติก็เล่น นะครับ
ที่วัดร่องขุ่นนี่มีคนต่างชาติมากมาย
ก็มาหาโปเกมอนในวัดก็มีนะครับ
แล้วดันมีคนบอกว่าที่วัดเราคุณมีตัวใหญ่

บอกตัวใหญ่กำลังมาก อยู่หน้าห้องน้ำคลอง
โอ้โห มันจ้องกันเมื่อวานนี่มาที่นี่ห้าหกสิบคน
จะเข้าไม่เข้านะครับ ไม่เข้า

ยามวิกาลไม่ได้เลยนะครับเรามียาม
ดังนั้นห้าโมง เย็นเราก็ปิดแล้วนะครับ
โมงครึ่งเสาร์อาทิตย์เราปิดนะครับ

คนที่จะมาวัดร่องขุ่นมาหาโปเกมอน
มากลางวันนะครับ อย่ามากลางคืน